อีกหนึ่งเรื่องเหตุการณ์พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเยอะมากๆตามจังหวัดต่างๆ
เฟื่องก็รวบรวมคลิปมาให้ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศจะน่ากลัวขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ วินาทีขณะเกิดพายุถล่มรุนแรงในจังหวัดเพชรบูรณ์
ทั้งลมทั้งฝนพัดกระหน่ำแล้วก็ไม่นานนะคะเสาไฟฟ้าก็โค่นล้มลงมากองกับพื้นค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
บริเวณปากทางเข้าอุทยานวิทยาศาสตร์หนองนารีอำเภอเมือง
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ก็ไปตรวจสอบความเสียหายค่ะ
เมื่อวานนี้ก็นำคลิปจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ในโลกออนไลน์
ให้ได้เห็นสภาพความรุนแรงขณะเกิดพายุฤดูร้อน
ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ต่อว่าโอ้น่ากลัวจังเลย
ในไทยผ่านไปแล้วน่ากลัวมากนี่

ล้มจริงนี่เป็นลอยลงมาเลยนะคะ
ขยับไปดูต่างประเทศกันบ้างนะคะ
พายุทอร์นาโดอันนี้น่ากลัวเหมือนกัน
นี่เหมือนในหนังเรื่องทวิสเตอร์เลยอะ
โอ้ นะคะ Doomsday อะไรประ

คือเป็นเหตุการณ์พายุทอร์นาโดในรัฐโคโลราโดสหรัฐสหรัฐอเมริกานะคะ
คลิปนี้ก็เผยแพร่โดยสมาชิก Facebook ที่ชื่อว่า Reed Timmer
สำนักพยากรอากาศชื่อดังในสหรัฐ
โดยเขาก็ลงทุนเสี่ยงตายขับรถเข้าไปบันทึกภาพพายุทอร์นาโด
เพื่อเก็บไว้ใช้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศค่ะ
โดยกล้องหน้ารถก็สามารถบันทึกภาพพายุในมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาระยะประชิดได้นะคะ
ซึ่งก็ได้รับเสียงชื่นชมในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากว่าโอ้
ทุ่มทุน ทุ่มเทงานสร้างจริง ๆ ค่ะสำหรับหนุ่มคน
นี่เขาใกล้มากเลยนะคุณฉากนี้มันฉากในหนังจริง ๆ เลยอะ

แต่อันตรายมากนะคะอย่าเรียนแบบนะใครเจอพายุแบบนี้

แต่เสาไฟฟ้าล้มก็โอ้โหถ้าอยู่ ใกล้ๆ อันตรายเหมือนกันนะคะ ก็โหดเหมือนกันก็โหดเหมือนกัน